ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นดราม่าของซีรีส์เรื่องดังนะคะ
ที่ตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่ชอตสายทิพย์เขานั่งแท่นเป็นผู้บริหารอยู่ด้วย
และทางผู้บริหารอย่างพี่ชอตสายทิพย์รวมไปถึงคุณเอสวรริสเองนะคะ
ก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นว่าในฉากซีรีส์เรื่องนั้น
มันมีการส่อไปถึงการทารุณกรรมสุนัขอยู่นั่นเองค่ะ
ถือเป็นกระแสข่าวใหญ่ของสังคมที่หลายคนยังให้ความสนใจ
กับเรื่องการทารุณกรรมสัตว์โดยเฉพาะสุนัข
อย่างที่ผ่านมามีข่าวคลึกโครมว่าน้องหมาถูกคนทุบตีจนเสียชีวิต
และล่าสุดกับซีรีส์ชื่อดังของทางค่ายย่านอโศก ก็เกิดมีฉากที่สื่อให้เห็นว่า
คนจงใจทำร้ายสุนัขด้วยการปล่อยให้น้องหมาถูกรถชน
จนทำให้เกิดดราม่าในโลกโซเชียลอย่างมาก
งานนี้สองผู้บริหารอย่างชอตสายทิพย์และเอสวรริศ
เผยว่าฉากที่หลายคนเห็นเป็นแค่เรื่องสมมุติ
ซึ่งมีการตัดต่อจัดฉากอย่างดี
ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมด้านความรุนแรง
ทั้งยังวอนให้คนดูใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่หากดูเป็นภาพแง่ลบเกินไป
ก็น้อมรับและจะปรับปรุงต่อไปค่ะ
เขาเขาแค่ปล่อยหมาลงไปที่ถนนแล้วบังเอิญรถมันชน ได้ออกไหมคะจริงๆเจตนารมณ์ของเขาคือการปล่อยหมาเราไม่ได้เอาหมามาฆ่าหรือมาทำร้ายอะไรเพราะฉะนั้นอันนี้ใน
มุมเรานะคะ แต่ว่าเข้าใจไหมในมุมของคนดูที่ sensitive เข้าใจค่ะ แล้วก็น้อมรับใน
คำวิพากษ์วิจารณ์ทุกประการเลยนะคะ แล้วก็คงจะมีการแก้ไขปรับปรุงต่อไป มันก็เลยจะไปคิดคนละมุมกันที่ว่าเป็นเรื่องของการคิดคนละมุมเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยระวังไหมระวังอยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญเจตนาที่ว่ามันเป็นแบบนี้ มันก็เลยอาจจะมีอะไรที่ที่แตกต่างกันเยอะ หรือในแง่ของการถ่ายทำอะ production ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า
มันคือการตัดต่อนะครับลองลองกลับไปดูดีๆก่อน
น้องหมาเราต้องระวังอยู่แล้วเพราะน้องหมาอยู่บนถนนนะครับ
ก็จะเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้มีรถ วิ่งผ่านหรืออะไรนะครับ น้องหมายังอยู่อย่างดีนะ
ตอนที่เป็นแบบภาพน้องหมาอยู่ใต้รถ
มันคือตุ๊กตา น้ำแดง

เราต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้เรากำลังอยู่ในโลกของยุคที่แบบว่า
ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในโลกโซเชียลนะครับ
คำติคำชมเราก็น้อมรับ
ฝากสายป่านอภิญญานักแสดงนำของซีรีส์เรื่องนี้
ก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
ฉากนั้นใช้ตุ๊กตาเป็นตัวแสดงแทน
ไม่ได้เอาสุนัขมาเข้าฉากจริงแต่อย่างใด
และการถ่ายทำฉากนี้เป็นส่วนหนึ่งของการตอกย้ำพฤติกรรมของตัวละครในเนื้อเรื่องเท่านั้น
เชื่อว่าคนดูน่าจะแยกแยะได้
โดยยืนยันทางทีมงานไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายสัตว์อย่างแน่นอนค่ะ
ตุ๊กตาค่ะก็คือว่าตอนที่ไปปล่อยเป็นน้องหมาตัวนั้นใช่ไหมคะ
แล้วก็พอปล่อยปล่อยไปปุ๊บก็คัด
แล้วก็เอาตุ๊กตาแล้วก็คือตอนตอนเราทำอะเราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าแบบมันไม่เหมือนคนจะเชื่อหรออะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกกลัวว่าจะโดนคนมาด่าว่าเป็นตุ๊กตาดูไม่จริง
ตอนนี้ ให้เขาเข้าใจว่าเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิมดีกว่า
เอาจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่มีทางที่จะเอาหมาจริงมาฆ่าอยู่แล้วอะ
เขาก็เข้าใจกันแหละค่ะปันว่าคนดูซีรีส์สมัยนี้ก็รู้ว่าแบบจริงมันเป็นการถ่ายทำอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าเขาแค่อินไปกับบทมากกว่า
สะเทือนใจไหมเหรอคะจริงแล้วมันเป็นเรื่องของบทมากกว่า
เอาจริงแล้วมันก็ตั้งใจทำออกมาให้เขารู้สึกแหละว่าเฮ้ยเชอรี่เนี่ยตัวละครตัวนี้มันร้ายมากๆเลย
นิสัยไม่ดีหรือแย่มากเลยถึงขนาดแบบต้องไปลงกับสัตว์สีเท้าอะไรอย่างนี้
ตัวป่านรักหมามากป่านเลี้ยงหมาตั้งยี่สิบกว่าตัวที่บ้าน